ส่วนอันนี้ก็คลั่งเหมือนกันค่ะพี่อุ๋ยสาเหตุเดียวกันค่ะ ครับ
เรื่องของการเมายาบ้าที่นครศรีธรรมราชนะคะ
จะไปขับรถชาวบ้านเขาเฉยเลยบอกว่าหนีผีผีจะไล่ตาม

ช่วงหัวค่ำสิบเจ็ดมกราคมนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้าน
ลำนาวอำเภอบังขันค่ะ ทางเจ้าของบ้านบอกว่า
วันนั้นมีวัยรุ่นผู้ชายก็เป็นเด็กแถวบ้านนั่นแหละ
เมายาวิ่งมาที่รถแล้วบอกหนีผีมา
ขอขับรถไปตลาดหน่อยโชคดีนะที่แฟนเธออยู่ใกล้ๆเอาไม้ไล่ออกไปได้
ล่าสุดเห็นว่าเจ้าหน้าที่พาตัววัยรุ่นคนนี้ไปบำบัดแล้วนะคะ
จะได้ไม่ไปเป็นอันตรายอะไรกับใครอีก
ก็เลยฝากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ตอนนี้ยาบ้าทำไมมันหาซื้อง่ายเหลือเกิน
คือตัวเจ้าของบ้านหลังนี้บอกเลยว่าแถวนี้คือมันง่ายมากเลยนะ
อยากฝากเจ้าหน้าที่มาดูแลมาเข้มงวดกวดขันกันหน่อยนะ
คือชาวบ้านถึงขั้นต้องชี้เป้าอะว่าเนี่ยตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้นะตำรวจเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยนะ
มันมีวัยรุ่นอยู่แถวบ้านนะคะ ติดยาค่ะ แล้วก็มีอาการเหมือนหลอนยา
เราวิ่งมาที่บ้านมันบอกว่ามันเห็นผีแล้วมันก็วิ่งขึ้นรถไป
แล้วมันบอกว่ามันจะเอารถไปหน้าตลาดอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่ามันหนีผี
ก่อนจะมาขึ้นรถที่บ้านวิ่งเข้าบ้านของน้าก่อนแล้ว
ก็เลยเห็นมาแต่ไกลก็เลยได้ระวังมันก่อน
ก็อยากให้แก้ไขปัญหาคือมันเกลื่อนแต่ว่าประชาชนพูดไม่ได้
อยากให้มาดูแลจัดการตอนนี้คือที่บ้านอะร้านค้าต้องปิดแบบส่ง
โอ้โหร้านขายของในพื้นที่ต้องติดกรงเหล็กขายของแบบยื่นมือกันผ่านกรงอะ
คือทำเหมือนร้านทองเลยคือชาวบ้านในพื้นที่ขายข้าวขายของตอนนี้กลัวระแวงกันไปหมดแล้ว